เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีทีมในหัวตารางเนี่ยพลาดแพ้แล้วครับ
สำหรับโปรแกรมนะครับเริ่มดูคู่แรกกันก่อนในวันนี้ครับ
การท่าเรือครับ ลงเล่นเกมที่ห้าของซีซั่นเจอกับสมุทรสาครครับ
เริ่มเกมไปสองนาทีลูกนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
พลิกได้แต่มุมไม่เหลือครับ แต่สุดท้ายด้านโกเมสอัดเข้าไปครับ
เบียร์เสาหนึ่งศูนย์ครับเริ่มเกมสองนาทีจากนั้นนาทีที่ห้าครับ
ความยอดเยี่ยมของรัฐพลลุนเหลืองครับ ซัดไกล แบบไม่จับ
สุสาครนั้นตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับลูกลักไก่ยิงนะครับ
แล้วก็ครึ่งหลังครับท่าเรือเนี่ยบุกหนักแล้วมาได้เพิ่มนะครับ
แล้วก็ได้จากบรรหารขันติชัยขจรครับนาทียี่สิบเอ็ด
นาทีสามสิบสอง ประตูลูก สามหนึ่งสี่หนึ่ง นี่มาต่อเนื่องนะครับ
ทำให้เกมนั้นมันเปิดแล้วก็ท่าเรือนั้นเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ
จบเกมท่าเรือชนะ ห้าสอง ครับเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนนเต็มจาก ห้า นัดครับ
ห้องเย็นท่าข้ามนะครับเปิดบ้านพบกับสุรธานีครับ
ฟอร์มแรงที่ชนะมาสี่เกมติดนะครับหนึ่งทีมหัวตาราง
สุราชออกสตาร์ทดีกว่าครับพวกเขาขึ้นนำนะครับ
จากเฟลิปินโยนาทีสิบเจ็ด จากนั้นครึ่งหลังครับ
ห้องเย็นท่าข้ามเนี่ยแก้เกมมานะครับ แล้วก็มาตีเสมอได้จากวีรพงษ์ชัยวงศ์ครับ
โอ้โหโซโล่คนเดียวเลยครับ ขวาดึงเข้าซ้ายแล้วใส่เลยครับ
นาทีสามสิบ เกมก็ถ้าจะแบ่งแต้มนะครับ
แต่สุดท้ายครับจะหมดเวลาแล้วครับ นาทีสี่สิบ
มนศรีระแก้วเป็นฮีโร่ดูการปล่อยบอลนะครับ สุราษฎร์ตัดได้แต่ว่าเก็บเล่นต่อไม่ได้
โอ้โหได้ประตูครับ ชนะสองหนึ่งครับเจ้าบ้านห้องเย็นท่าข้าม
มีเพิ่มเป็นสิบแต้มขึ้นมาอยู่ที่ห้าส่วนสุราชนั้น
แพ้เกมแรกครับคะแนนหยุดที่สิบสองแต้มตามเดิม
ศรีสะเกดหนึ่งศูนย์ยังเป็นทีมนำครับหกนัดสิบแปดคะแนนเต็ม

ส่วนผลการแข่งขันนะครับฟุตบอลโตต้าไทยลีกนะครับ

สำหรับเกมที่เห็นบนหน้าจอนะครับ

ครึ่งทางแรกนัดที่สิบเจ็ดนะครับ
ผลการแข่งขันก็มีเชียงรายนะครับ
แพ้ให้กับโคราชไป หนึ่งสอง นะครับ

โปรลิสเทโรชนะราชนาวีไป หก
ชนบุรีนะครับแพ้การท่าเรือไปศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
ก็เตะกันครบหมดเลยนะครับพัทยาแพ้เมืองทองศูนย์ต่อสี่สุพรรณเสมอประจวบศูนย์
อุบลเสมอบีจีศูนย์ศูนย์แล้วก็คู่ที่เพิ่งจะจบไปนะครับ
และเน้นย้ำนะครับโปรแกรมในการถ่ายทอดสดนะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับจีนนะครับสองมิถุนายนวันเสาร์นะครับเข้าสัญญาณหกโมงเย็นนะครับ
แล้วก็เริ่มแข่งขัน สิบแปดนาทีสามสิบ นาที
ทีมชาติจีนนะครับก็เพิ่งชนะพม่านะครับอุ่นเครื่องนะครับที่บ้านของเขาไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
ไปประมาณสักชั่วโมงกว่าได้นะครับ